เอาใจคนที่ชอบทานอาหารริมทะเลกันหน่อยไปร้านนี้เลยเขาบอกบรรยากาศดีมาก
อาหารในราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้าน
ค่อยดูด้านหน้าอาจจะเอ๊ะยังไงหลักสิบหลักล้าน

ริมทะเลแล้วเอาใจสายแบบปิ้งย่าง ปิ้งย่างหมูกระทะริมทะเลอย่างนี้ไหม
กับบรรยากาศฟินฟินเลิศแบบนี้เป็นไง เมื่อสักครู่อาจจะเป็นทางเข้าร้าน
ถูกต้อง แต่พอเดินมาหลังร้านคุณจะเจอบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศมันฟินมากคุณแล้วเขามีอาหารอื่นนะไม่ได้ว่ามีแต่หมูกระทะนะ
มีแบบพวกทะเลผัดพริกเกลือหมูผัดหมาล่าส้มตำต้มยำทะเลแมงกระพุนลวกจิ้ม
ราคาเริ่มต้นหกสิบบาทเท่านั้นแต่ละเมนูลูกค้าการันตีว่าอร่อยคุ้มสมราคานะจ๊ะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมานั่งทานอาหารช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกอะ

มันสวยมากมันฟินอากาศดีด้วยนะคะเจ้าของร้านคุณสรศักดิ์แก้วไตรรัตน์
มาพบปะเพื่อนฝูมาเป็นคู่รักมาได้หมดเลยทุกรูปแบบ
เมนูอาหารมีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

ทางร้านมีบริการห้องพักติดทะเลไว้ด้วยนะ

ห้องพักเริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทด้วยสะดวกสบายมาก
และแน่นอนว่าทางร้านเขาใจดีมีโปรโมชั่นมาฝากนะคะ
ลูกค้าท่านใดที่จองห้องพักหรือจองโต๊ะอาหาร
แล้วแจ้งว่ามาจากรายการตลอดข่าว
รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้องพักและอาหาร
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเลย

ใช่มีนาคมไปเที่ยวสัตหีบได้เลยใกล้นะสวยด้วยนะคะ
เปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่ม

มาจากตลอดข่าวรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณ

พวกการทานหมูกระทะเนี่ยหลายคนเขาฮิตกัน

ริมแม่น้ำริมทะเลบนดาดฟ้า

อยากไป เอออยากไปก็ปักหมุดเตรียม